กลุ่มเพื่อนเนี่ยเขาก็จะมีการหยอกล้อกันแบบนี้แหละ
แต่จะพาไปดูกลุ่มนี้หน่อยว่า
ตกลงเพื่อนเนี่ยหยอกเพราะรัก
หรือว่าหยอกเพราะว่าร้ายนักนะ
โอ้ยแสบจริงๆแสบจริงๆอะดูดู การแกล้งเพื่อนแบบที่น่าเจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำ อะไรให้ อะ คือแบบ นี้นะ
เธอเคืองคุณ ค่ะ เลิกคบเขาเหรอคะ แบบนี้นะน้องใบตอง เลิกคบเถอะครับ เลิกคบกับคุณนี่แหละน้องใบตอง แม่ คือนี่ต้องดูฝ่ายคนแกล้งเนี่ยก็จดจดจ้องจ้อง

คนโดนแกล้งก็กำลังจะนอนอยู่บนเปรย์แบบสบายอกสบายใจ
เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น

ค่ะหล่นลงมานอนพื้นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตอนแรกนอนเปรย์กำลังจะสบายเลยนะ
โอ้โหเจ็บแทนแต่ทำได้เพียงแค่
ยืนขำเท่านั้นเอง
แกล้งกันแบบเล็กน้อยนะคุณผู้ชม

แต่จริงแล้วก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
แกล้งเพื่อนอะไรก็ดูด้วยว่าเพื่อนเนี่ยเป็นโรคเป็นโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า
นี่กระดูกกระเดี้ยวหลังเคลื่อนขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะ
อันนี้ยังดีนะว่ายังเด็กอยู่ใช่ไหมล่ะ
กระดูกกระเดี้ยวยังแข็งแรงแต่ถ้าไปแกล้งผู้ใหญ่แบบนี้ไม่ได้เหมือนกันนะ

แล้วก็ต้องดูนะว่าอะไรแกล้งได้ไม่ได้แต่ก็เข้าใจแหละวัยรุ่นน่ะนะรักดอกจึงหยอกเล่นว่ากันแบบนี้ยิ่งเห็นเพื่อนเนี่ยล้มหรือว่าได้ทำอะไรที่แบบว่า